ปิดท้ายดีกว่า พี่มิวพี่มินชอบนวดไหมคะ?

มอมขนาดนั้นลูก เมื่อก่อนมีตัวหนึ่งแล้วนี่ ใช่อันนั้นนวดแบบ นอนให้ลูกเออมีการสับตรงหน้าผาก
ใช่อันนี้ คนละพันกันแต่จะบอกว่าเอ๊ะเขาก็ฟินเหมือนกันนี่คนละพันกัน
เป็นหมาหล่อในดวงใจของดิฉันเลยแต่ ขึ้นชื่อเรื่องของความอย่างเงี้ย
แบบไม่ได้เข้ากับ ไม่ใช่หมานักล่าเหรอ?
คือเขาเป็นสายพันธุ์หมาป่าใช่ไหมคุณ ความเป็นหมาป่าเธออยู่ที่ไหน ใช่
หน้าตาหล่อตรงนั้นเอาไปทำอะไรคะ ไม่ดูสิ เออนะคะ แต่ก็ นะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมีความสุขหรือกำลังมึนงงกันแน่
ก็เป็นเทรนด์ตอนนี้แหละว่าเจ้าของแบบอยากจะนวดให้สัตว์เลี้ยง
หายจากอาการปวดเมื่อยผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะทำให้ฟินกันไป